เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าผับค่ะ

ว่าจะเป็นลักษณะไหนยังไง

รุมทำร้ายแล้วก็ใช้ปืนยิง

อยู่ที่บริเวณลานจอดรถแถวหน้าผับนี่แหละ
แล้วคนที่ก่อเหตุยิงนะคุณผู้ชม

แล้วอายุสิบห้าคุณเข้าไปเที่ยวผับได้ยังไง

โอ้โหเนี่ยค่ะตำรวจภูทร
เมืองปราจีนบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่

ใช้ปืนยิงกันที่หน้าผับแห่งหนึ่ง
ปราจีนบุรีนะคะที่ลานจอดรถ

คนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
นายอภิชาตินวลปลอดอายุ

แล้วกระสุนฝังในที่ปอดนัด

และอีกคนนึงค่ะนายบรรจงชัยด้วงทอง

นี่แหละค่ะถูกยิงด้วยอาวุธปืน
เหมือนกันแต่กระสุนเฉียวหัว

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยา
ภัยภูเบศกลุ่มผู้ก่อเหตุ

ทำให้รู้ว่านายอภิชาติ

คนเจ็บทั้งคู่เนี่ยค่ะเขาก็ไปกิน
ดื่มกันในสถานบันเทิงที่เกิดเหตุ
พอร้านปิดกำลังจะออกจากร้าน

แต่มีปืนด้วยไงคุณผู้ชม

กระสุนถูกนายอภิชาติกับนายบรรจงชัย
ได้รับบาดเจ็บสาเหตุคาดว่า
น่าจะเขม่นกันมาก่อนตั้งแต่ในร้านนะคะ

ตำรวจชุดสืบสวนก็เลยประสาน
คนที่ดูแลผับแห่งนี้ค่ะขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด

เหตุการณ์ในคืนเกิดเหตุนะคะ

ตำรวจบอกว่ายังไม่ชัดว่า

อยู่นอกรัศมีของกล้องวงจรปิด
แต่ก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน

ที่อยู่ในผับด้วยกันมาสอบสวน

ย่านนี้วัยรุ่นมาเที่ยวเยอะ

ชกกันต่อยกันยิงกันก็บ่อย
โอ้โหจนคนแถวนั้นบอกว่าเป็นเรื่องปกติ
ไม่ได้มันเป็นปกติไม่ได้นะคะ
บอกอย่างน้อยต้องมีเดือนละครั้งอย่างน้อยนะ

ทีนี้ค่ะทางนายอภิชาตินวลปลอด
ที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
เขามีฉายาด้วยว่ายอดแพร่ปลาบ้านสร้าง

ที่โรงพยาบาลปราจีนบุรี
เพื่อนผู้หญิงคนนึงค่ะเป็นเพื่อนสนิทของนายอภิชาติคนเจ็บ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแต่ไม่อนุญาตให้บันทึกภาพนะคะ
แต่เธอเล่าให้ฟังว่าตอนนี้อาการของนายอภิชาติยังหนักอยู่
คุณหมอยังไม่ได้ผ่ากระสุนออกเพราะว่าเลือดออกเยอะ
ก่อนเกิดเหตุคาดว่านายอภิชาติไปเที่ยวผับกับเพื่อน
ซึ่งเธอก็ไม่รู้จัก แต่นายอภิชาติเป็นคนชอบสังสรรค์
ใครชวนไปดื่มไหนไปหมดชอบเลี้ยงเหล้าเพื่อนอีกต่างหาก
ยืนยันว่านายอภิชาติไม่ใช่คนที่ชอบไปหาเรื่องใคร
แค่ชอบเที่ยวชอบดื่มเท่านั้น
ทีนี้ค่ะนายยงยุทธ์นวลปลอดที่เป็นน้องชายของนายอภิชาติ
ก็ยืนยันอีกเสียงนึงว่าพี่ชายไม่หาเรื่องใครก่อนแน่
ปกติก็ไปเที่ยวกันตามปกติอะแล้วก็ทีนี้ไม่รู้เลยนะคะ
ว่านายบรรจงชัยเพื่อนอีกคนที่เจ็บเป็นใคร
แต่เขาไปดื่มด้วยกันนึกออกมาเขาเจ็บกันทั้งคู่
แต่น้องชายกับเพื่อนสาวคนสนิทบอกว่าไม่รู้จักนะ
บรรจงชัยคนนี้ไม่รู้ไปสนิทกันตอนไหนโดนยิงกันทั้งคู่
ทีนี้ค่ะน้องชายของนายอภิชาติคนเจ็บก็บอกว่ายอมรับนะว่าโกรธคนยิง
ถ้าเกิดทะเลาะกันจริงคำเมนต์กันจริง
มันก็ไม่น่าจะถึงขั้นมายิงกันขนาดนี้
ที่ยวสังสรรค์เหรอแล้วก็นานนานทีอะครับเขาก็มีลูกแล้ว มีลูกเขาก็มีภาระของเขาเช้ามาเขาก็ต้องไปขายปลาเขา ปกติแกเที่ยวแถวบ้านสร้างหรือมาเที่ยวแถวนี้ แถวนี้มันก็เป็นส่วนน้อยอะครับนานๆทีถึงจะมาอย่างเงี้ย
ไม่น่าจะรู้จักนะครับไม่น่ารู้จักหรอกไม่ได้พูดจาผงผางหรอก
พี่ก็ดูเด็กอายุสิบห้ากับผู้ชายอายุเกือบสามสิบแล้ว
ใครจะไปคุยกับเด็กใครจะรู้จักกันใช่ไหมล่ะ
ถ้ารุ่นรุ่นเดียวกันยังว่าไปอย่างพี่ใครใครก็โกรธ
ขณะเดียวกันนะคะช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองปราจีนบุรีก็นำมือยิงที่เป็นเยาวชนชายอายุสิบห้าปีเนี่ย
มาสอบสวนเขารับสารภาพนะ
ว่าเขานี่แหละคือคนที่ใช้ปืนไทยประดิษฐ์ยิงผู้บาดเจ็บเอง
แล้วก็มีอีกคนนึงด้วยนะคะคือนายกัศดาสากลวารีหรือว่าอามวัยยี่สิบเอ็ดปี

นางสาวปัธมาธรรมารมแม่ของนายอามเล่าบอกว่า
เยาวชนชายวัยสิบห้าปีที่เป็นมือยิงกับลูกชายเป็นญาติกัน
แล้วก็ไปเที่ยวผับที่เกิดเหตุด้วยกัน
ในอามบอกว่าถูกผู้บาดเจ็บรุมตีถูกเตะเสยคางขณะนั่งรอกลับบ้าน
น้องอะเห็นพี่ชายถูกรุมทำร้ายสู้ไม่ได้ก็เลยเข้ามาช่วยค่ะ
แม่เลยบอกว่าอยากจะขอความยุติธรรมให้กับอามลูกชายของเธอด้วย
ฝั่งคนยิงทั้งเยาวชนชายอายุ๑๕กับในอามอายุ๒๑
แม่ในอามก็บอกว่าจริงแล้วถูกทำร้ายร่างกายก่อน
ก็เลยต้องยิงสวนไปถ้าไม่ยิงไปก็ไม่รู้จะตายหรือเปล่า
คือเหมือนกับว่าสังคมให้ความสำคัญกับคนที่เจ็บหนักกว่า
ลืมดูไปหรือเปล่าว่าต้นเรื่องมันเกิดจากอะไรบ้าง
แต่ก็ไม่รู้นะว่าทะเลาะเรื่องอะไรกัน
แต่ก็ยังเป็นเยาวชนอายุสิบห้าไปเที่ยวผับแล้วก็มีปืนพกไปด้วยไง

บอกว่าตำรวจเองเนี่ยกว่าจะจับตัวได้
ทั้งคนยิงแล้วก็ในอามเนี่ยนะก็ตามตัวอยู่สักพักนึงแหละ
เหตุการณ์นี้พอจับตัวได้ปุ๊บทั้งคู่เขาก็เลยเล่าให้ฟัง
ว่าไปเที่ยวกันเจอกันในผับเขม่นกันแล้วก็ถูกรุมทำร้ายก่อน
สู้ไม่ได้ตัวเยาวชนอายุสิบห้ามีปืนไทยประดิษฐ์ไปก็เลยยิงใส่
ทีนี้เยาวชนชายอายุสิบห้าปีที่พกปืนไปแล้วก็ไปยิงใส่เขาเนี่ยนะ
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจยิงยิงผิดเพราะสู้อีกฝ่ายนึงไม่ได้
ทีนี้ค่ะตำรวจก็เลยบอกว่ายังไงก็ตามก็ต้องแจ้งข้อหานะคะ
วัยรุ่นอายุสิบห้าปีคนนี้แจ้งข้อหาตั้งห้าข้อหานะ
หนึ่งพยายามฆ่านะคะสองทำร้ายร่างกายสามมีอาวุธปืน
สี่พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ห้ายิงปืนในเขตหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
เราสืบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย มากับพวกสองคนเป็นอย่างน้อยนะครับ
เบื้องต้นได้ได้ข้อมูลเป็นอย่างนี้แล้วก็คนที่ใช้อาวุธปืนยิงเป็นเยาวชนนะครับ
แต่ก็จากการ กดดันของเจ้าหน้าที่ตำรวจกดดันจนกระทั่งผู้ต้องหา
ได้มาพบเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนนะครับ เบื้องต้นให้การภาคเศษนะครับ
ว่าตนเองก็ เป็นคนใช้อาวุธปืนยิงจริงแต่ก็เนื่องจากว่าไม่สามารถ
เมื่อทะเลาะวิวาสแล้วสู้อีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้ก็เลยต้องชักอาวุธปืน
เพื่อจะมาป้องกันตัว ทีนี้ค่ะในส่วนของคนเจ็บเนี่ยนะคะ
นายอภิชาติยังหนักอยู่นายบรรจงชัยตอนนี้ทางโรงพยาบาลปราจีนบุรีบอกว่า
เช้านี้ก็รับไปที่แผนกฉุกเฉินแล้วก็อนุญาตให้กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
กลับบ้านไปได้คนนึงอีกคนนึงยังอยู่โรงพยาบาล
สรุปว่าวัยรุ่นเนี่ยโดนไปทั้งหมดห้าข้อหา ใช่ค่ะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ